เข้าข่าวนี้เลยละกันนะฮะกับเรื่องของแชร์แม่มณีนะฮะ
ยังตามจับกลุ่มตัวไม่ได้แต่ว่าถูกออกหมายจับไปแล้ว
ทั้งตัวแม่มณีกับแฟนนุ่มในสามข้อหาแล้วก็เป็นคดีอาญาด้วย

แต่ว่าตำรวจนั้นก็อายัดทรัพย์สินก้อนแรกของแม่มณีมาสิบล้านบาท
รวมทั้งไปเจอว่าเอาเงินสดไปซื้อตึกแถวทำเลทองมาสิบห้าล้านด้วย
โอ้โหรวยขนาดไหนนะครับเอาไปดูกันหน่อยนะฮะ
จากคดีเรื่องของการลงทุนเงินออมที่ถูกหลอกกันไปจากเรื่องของแชร์แม่มณี
หรือว่านางสาววันธนีทิพประเวทหรือว่าเดียนี่แหละครับ
อดีตพริตตี้สาวสวยคนหนึ่งหลอกผู้เสียหายหลายรายทั่วประเทศ
ลงทุนกันไปเป็นหมื่นล้านรวมกันแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี้สารอาญาออกหมายจับแม่มณีหรือว่าแชร์แม่มณีเนี่ยนะฮะหรือว่าเดียนนี่แหละนะฮะ
กับแฟนนุ่มก็คือนายเมธีชินพาฐานความผิด๓ข้อหาด้วยกัน
นะคือร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชน
ตั้งทีมสืบสวนฝีมือดี
รับแจ้งความคดีแชร์แม่มณี

นะคือทีมติดตามจับกลุ่มแม่มณีกับแฟนนุ่ม
แล้วก็ทีมสืบสวนในการไปอายัดทรัพย์สิน
ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนได้อายัดบัญชีธนาคาร
ของนายเมธีแล้วก็แม่มณีสองบัญชี
เป็นเงินสดรวมกันประมาณสิบล้านบาท
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่เทศบาลนครอุดรธานี
หลังทราบว่าแม่มณีนั้นไปซื้ออาคารพาณิชย์ไว้
ก็พบว่าเป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาด้วยกัน

ซึ่งถูกระบุว่าเป็นที่ตั้งของสำนักงานของแม่มณีครับ

ก็เลยไปสอบถามคนที่อยู่ในระแวกนั้น
ชื่อว่านางอุมารินมินพยักษ์
เขาบอกว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เดียหรือแม่มณีเนี่ยมาซื้ออาคารนี้
เปิดเป็นสำนักงานของแม่มณีมีป้ายไม้เขียนว่า
มั่งมีศรีสุขร่ำรวยบารมี
เป็นป้ายบ้านแม่มณีนี่แหละฮะราคา

มาก็เลยมีการมาขอเช่าห้องของตนสำหรับเก็บสินค้า
โดยตกลงเช่ากันนะฮะ
เป็นปีหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
แล้วก็มาทราบทีหลังว่าแม่มณีนั้นไปซื้อห้องถัดไปอีกสี่ล้านเก้า
แล้วก็ซื้อห้องที่สี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกห้าล้านห้า
ธานีก่อนหลังจากนั้นก็เข้าสู่วงการแชร์ลูกโซ่นะคะซึ่งตัวเองเนี่ยตั้งตนเป็นแม่ข่ายตอนนี้ค่ะมีคนที่ไปแจ้งความกับตำรวจสามหน่วยงานหลักๆก็คือหน่วยงานแรกเนี่ยสภ.เมืองอุดรธานี หน่วยงานที่สองก็คือตำรวจปสปราบปรามอาชญากรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจหน่วยงานที่สามก็คือ ดี เอส ไอ แต่ผบ.ครับ ตร.บอกว่าทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ใน

ยังไม่ได้มีการโอนไปเป็นคดีพิเศษ
ทีนี้เมื่อวานหลังจากที่เป็นข่าว
หลังจากที่เหยื่อไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ

อย่าเพิ่งเข้าใจผิดตัวเองไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตัวเองก็โดนตามเก็บโดนตามล่าโดนตามฆ่าเหมือนกัน
ทีนี้ก็ไปถามลูกข่าย
หรือคนที่ตกเป็นเหยื่อของแม่มณีเนี่ยนะคะ
ว่าเชื่อไหมเนี่ยเขาออกมาชี้แจงแบบนี้เชื่อไหม
คนที่เป็นลูกข่ายคนที่เป็นแม่ทีมต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่มีใครเชื่อหรอกนะว่าแม่มณีเนี่ยถูกตามฆ่าถูกตามล่า
อันทั้งหมดเขาเชื่อว่าแม่มณีสร้างเรื่องขึ้นมา
ให้ตัวเองน่าสงสารแต่แท้ที่จริงแล้ว
ตอนนี้คุณเชื่อไหมว่าแม่มณีเนี่ยตอนนี้มีแต่เหยื่อที่
รุมสาบแช่งรุมประนามเพราะอะไรเพราะว่าอยากได้เงินคืน
ส่วนตัวอยากบอกว่าให้มารับโทษแล้วก็เอาเงินมาคืนนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่มันอยู่ในอกเนี่ย

มีคนผูกคอตายเพราะแม่มณีแล้วด้วย โอ้โห เจตนาคือหนีค่ะเอาพูดตรงๆนะคะคือหนีแต่ว่าคุณมาบอกคุณไม่ได้หนีอย่างเงี้ยคุณจะสู้คุณจะตั้งทนายแล้วก็มีพวกพอเฟซเปิดแล้วเนี่ยมีพวกเราเนี่ยไปคอมเมนต์ว่าอยากได้
คืนขอแค่เงินต้นก็พอเขากลับแทนที่จะสำนึกขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย
กลับมาพูดว่าใครรอไม่ได้ไปตั้งทนายแล้วไปเจอกันที่ศาล
เขาไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำกับพวกเราเลย
เราก็เลยรู้สึกว่าคุยกับคนที่ไม่สำนึกมันไม่คุยดีกว่า
แค่นั้นเองค่ะให้ให้กฎหมายจัดการแล้วก็ยังเชื่อว่ากฎหมายอะ
ศักดิ์สิทธิ์พอที่จะช่วยเหลือพวกเรา แบบเยียวยากลับมาเป็นตัวเงิน
อาจจะแบบไม่ได้ครบแต่ต้องได้บ้างเราต้องเราเชื่อแบบนี้

ถูกต้องค่ะทำไมหยกถึงพูดว่าไม่สำนึก
ก็คือเมื่อคืนนี้ค่ะวันที่ยี่สิบแปดตุลาเนาะ

ไม่สำนึกคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปคุยกับแม่ข่ายที่ตกเป็นเหยื่อแม่มณีเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้แม่ข่ายของแม่มณีก็ถูก
คนที่หลงเชื่อเอาเงินไปร่วมลงทุนเนี่ย

คุณคะเรื่องของทรัพย์สินที่แม่มณีเนี่ย
มาซื้อไว้บ้านหรูต่างไม่จบนะคะ

ตำรวจปศไปที่นี่ค่ะซอยนาคนิวาสสี่สิบเอ็ดอยู่ย่านลาดพร้าว
ไปพบบ้านหลังนี้ค่ะลักษณะบ้านสูงสองชั้น มีสองหลังนะคะ
ตรงกลางเนี่ยขั้นด้วยสระว่ายน้ำรู้ไหมล่ะมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ
บ้านใหญ่ขนาดนี้แต่คุณคะไม่มีบ้านเลขที่หมายความว่าไงคะ
ไม่มีบ้านเลขที่นะนักข่าวก็ไปถ่ายรูปกันแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงไปกดกริ่งเลยค่ะนี่เห็นไหม
ล็อก จากด้าน ในล็อกแม่กุญแจจากด้านในตำรวจก็ไปกดกริ่ง ล็อกแม่กุญแจ
ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกไม่มีใครตอบ
แต่ชาวบ้านที่เขาอยู่บริเวณนั้นเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
มณีมาบ้านนี้เป็นครั้งคราวมาพักมาหลับนอนบ้าง
แล้วก็มีแม่บ้านหรือว่าคนใช้เนี่ยคอยดูแลทำความสะอาดบ้าน

คือถ้าสมมุติว่าทรัพย์สินนี้เป็นของแม่มณีจริงนะ
ถ้าขายทรัพย์สินของตัวเองที่มีทั้งหมดทั้งตึกทั้งบ้านทั้งรถหรูต่างนานาอีกไม่กี่คัน

ถ้าอยากรอดจริงนี่อาจจะเป็นทางออกนะคะ
เพราะว่าเหยื่อของแม่มณีเนี่ยหลากหลายวัยหลากหลายอาชีพเหลือเกิน
คือล่าสุดรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่า
แล้วก็มาขายท่อตลาดคืนเงินให้กับคนที่เป็นเหยื่อ
เพราะว่าคืออย่างที่บอกค่ะอย่าให้คนต้องเดือดร้อน

แล้วหนึ่งในนั้นคุณดารานักแสดงแต่อันนี้ไม่ได้เป็นเหยื่อในเรื่องของการเล่นแชร์นะคะ
คือแม่มณีเนี่ยอยู่ก็รวยใช่ไหมรวยมากมีเงินเยอะมากใช่
นอกจากเธอจะมาเป็นแม่ขายเล่นไม่ใช่แม่ขายเป็นตัวหัวตัวตั้งตัวตีเลยในการเล่นแชร์แล้วเนี่ย
เธอเป็นนายทุนจัดสร้างภาพยนตร์ นายทุนสร้างหนังเรื่อง เซนส์อาถรรพ์เนี่ยค่ะ นายทุนสร้างหนัง อืม
แล้วคุณรู้ไหมคนที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้มีใครบ้างอะคุณแท็คภรัณยูคุณป๋องกพลแน็กชาลี
พอรู้เรื่องแม่มณีมาหลายคนก็ออกมาโพสต์ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์เหมือนกันนะ
พ่อมาเจอตัวแม่ เออคุณแท็กก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้เหมือนกันทีนี้พอดี ทีมข่าวเราไปเจอแน็กชาลีเมื่อวานนี้
แน็กก็บอกอะค่ะว่าผมก็เพิ่งสไตล์แน็กเนาะสไตล์แน็กแน็กนะ ผมก็เพิ่งรู้เรื่องอะฮะก็ไม่ได้ตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
จะถ่ายต่อไม่ต่อก็ไม่ได้กังวลอะไรไม่ใช่ว่านี่จะเป็นครั้งแรกซะหน่อยที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
แน็กบอกว่าหนังเรื่องนี้แน็กเพิ่งถ่ายไปคิวเดียว แล้วก็ได้ค่าตัวมาส่วนหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีคิวถ่ายต่อเหมือนกัน อืม ครับ
ว่าคิวต่อไปต้องถ่ายวันไหนอะไรยังไงหรือมันจะยังคงมีหนังเรื่องนี้ต่อไปหรือเปล่า
แล้วคุณลองนึกสภาพเกิดในทุนไม่อยู่เงินไม่มามาทำต่อไม่ได้
แต่ไม่รู้ว่าเดียกับแม่มณีเป็นคนเดียวกัน

กลับไปรู้จักกับสัตว์ที่บ้านดีกว่า